แรกเราจะไปที่จังหวัดบุรีรำนะครับคุณผู้ชมครับ
คือขับรถเนี่ยทุกวันมันก็ขวาสุดนะก็คันเร่ง
ถัดซ้ายมาหน่อยก็เบรก
แต่ถ้าวันไหนเหยียบผิดล่ะครับคุณผู้ชมครับ

แรกก็ดูจะปกติดีนะนะคุณผู้ชมนะค่อยเลี้ยวเข้ามาก็แม่
ดูค่อยมาช้าช้านี่แหละครับ
แล้วตอนเลี้ยวจะเข้าจอดนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เอ้าทำไมล่ะครับเนี่ย
คือคนขับเนี่ยจะเหยียบเบรกจอดนะครับ
แต่เหยียบผิดไปโดนคันเร่งเขาฮะ อืม

แล้วคาดว่าควันขึ้นนะหม้อน้ำคงแตกแล้วมั้งนะครับ

พนักงานในร้านหนีกันกระเจิงเลยกลัวจะทะลุเข้าไปข้างใน
เหตุเกิดช่วงเช้าของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
หน้าร้านขายพันธุ์ข้าวแห่งหนึ่งในตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ คุณป้า
คุณป้าชมทวินฮะคุณป้าเอ๊ที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับ
ท่านอายุห้าสิบแปดปีท่านให้การกับตำรวจนะครับบอกว่า
ท่านตั้งใจมาซื้อพันธุ์ข้าวที่ร้านนี้นะครับ

เพราะดีนะครับงานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เจ้าของร้านว่ายังไงอะมีของเสียหายเหมือนกัน
เจ้าของร้านบอกว่าที่เสาตึกเนี่ยมีรอยถลอกเล็กน้อย
ไม่เป็นไรโอ้โหเฮียใจดีจริงนะฮะ
เนี่ยครับ นี่ถ้าไม่บอกว่าจังหวัดไหนนี่ดูเสื้อที่เฮียใส่นี่รู้เลยนะนะครับ
เสื้อบุรีรำยูไนเต็ดนะครับ

เพราะว่าป้าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอกใครจะอยากตั้งใจ
และอีกอย่างคือคุณป้าก็เป็น ลูกค้าของทางร้านด้วยนะครับ